แม่ไปโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าลูกฉันเนี่ยถูกอาจารย์ให้ลาออก

ลูกเรียนมหาลัยนะอายุ๑๙

กลิ่นตัวแรง ผมยาวด้วย
นี่มันคือเหตุผลเหรอนักศึกษาตัวเหม็นนี่คือเหตุผลให้ออกเหรอ
คุณผู้ชมเรื่องนี้ค่ะที่มาที่ไปเนี่ยมาจากโพสต์เฟซบุ๊กของคุณแม่
แม่ตัดเพาะบอกว่าอะไรนะ
เนี่ยถ้าลูกเราเรียนมหาลัยปีสองแล้วผลการเรียนอยู่ในระดับที่พอควร
แล้วถูกอาจารย์เรียกพบบอกให้ลาออกหรือย้ายคณะ
เพราะสาเหตุคือตัวเหม็นวงเล็บกลิ่นตัวแรง
ผมยาวรองทรงต่ำเรียกผู้ปกครองไปพบเพื่อให้ลาออกแต่ยังไม่ได้ไปพบ
แบบนี้เนี่ยแม่ก็เลยตั้งคำถามไงว่า
แบบนี้ควรลาออกให้ลูกเลิกเรียนดีไหม
จากตอนนี้ลูกชายฉันจิตตกมาก

หลังจากที่แม่ไปโพสต์แบบนี้มันก็มีประเด็นสิคุณผู้ชม
เพราะว่าทางอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชพัฒน์รำไพพันนี
นายวัยกูลทองอร่ามก็มีการชี้แจงถึงเรื่องนี้
บอกว่าตั้งคณะทำงานตรวจสอบข้อได้จริงแล้ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการสื่อความหมายผิด
ระหว่างเด็กกับผู้ปกครอง
แล้วผู้ปกครองก็เลยไม่พอใจก็เลยไปโพสต์เฟซบุ๊กแบบนั้น
จริง ๆ แล้วเอาฟังความจริงบ้างนะ อ่า
ธิการบดีบอกแบบนี้ว่าอาจารย์ผู้สอนคณะคหกรรมศาสตร์อะ
อบรมเด็กเรื่องการแต่งกายแล้วก็การปฏิบัติตัวในสังคม
เพราะว่าช่วงนี้จะเข้าสู่ช่วงการออกฝึกงานแล้วไง
แต่ตัวนักศึกษาเองตัวเด็กเองไปสื่อสารผิดพลาด

ก็ติดต่อผู้ปกครองเด็กคุยกันผ่านทางโทรศัพท์แล้ว

แล้วล่าสุดเนี่ยแม่ของเด็กก็ได้ลงโพสต์ขอโทษ
ระบุว่าสื่อสารผิดพลาดเข้าใจผิดไปเอง

แต่ว่าตอนนี้แม่ถามลูกแล้วแม่จะให้ลูกปรับปรุงตัว
แต่ว่าลูกชายเขาก็ชอบสไตล์แบบนั้น
แม่ก็เลยอะงั้นลูกลาออกละกัน
เพราะถ้าเกิดว่าลูกย้ายคณะเนี่ยก็ต้องไปปรับปรุงตัวใหม่ให้เข้ากับเพื่อนใหม่

แม่เลยคิดว่าการลาออกเป็นหนทางที่ดีที่สุดสำหรับลูก
อันนี้คือในมุมแม่นะครับครับ

สมัยเรียนพักเที่ยงเตะบอลโอ้โหตัวชุ่มมาเลยนะ

แล้วเพื่อนผู้หญิงก็จะโอ๊ยเธอดอมเบิร์ตเหม็นเธอไปอยู่ไกล
แล้วข้างหลังนี่ก็จะเป็นขี้เกลือใช่ไหม
ใช่แต่ว่าพอเราโตเป็นนุ่มแล้วนะก็ต้องดูแลตัวเองต้องรักษาความสะอาดนะครับ
มีน้ำหงน้ำหอมอะไรก็ฉีดเข้าไป